แต่ว่าหลายคนอาจจะไม่รู้นะคะว่า

อยากจะได้อยากจะได้ เอาไปฟังก่อนค่ะ มีท่อนฮุกด้วยเธอไปฟังก่อน

ก็นี่แหละเป็นเนื้อหาแนวสไตล์จิกกัดนะคะจัดมาเบาก็ยังโดนด่าหนักเลยนะคะ
แล้วก็กระแสวิภาควิจารณ์ถูกมองว่าเจ้าตัวเนี่ยเอะอะก็ตั้งใจทำเพลงแนวสองแง่สองงามหรือเปล่า
เป็นการเรียกกระแสนะคะเพราะว่าบางคนบอกว่าเอมมี่ก็ไม่ได้ร้องเพลงเพราะอะไรขนาดนั้นนะคะ
เอมมี่ก็ยอมรับด้วยว่าลุคแรงของเธอนี้นะคะคือมันก็น่าจะเข้ากับเพลงแนวนี้แหละนะคะ
ก็อดน้อยใจไม่ได้เหมือนกันนะฮะเอาไปฟังเอมมี่กันหน่อยค่ะ

เพลงนี้นะคะก็จริงเราไม่ได้ทำมาเพื่อที่จะเหน็บแนมใคร
อยากให้ทุกคนติดตามแล้วก็ฟังเพื่อความเพื่อความเพลิดเพลินเพื่อความสนุกสนานค่ะ
น้อยตั้งแต่เพลงน้ำแตกแล้วค่ะเฮ้ยขนาดชื่อเพลงยังสองแง่สองงามเลย

ว่าน้อยใจไหมมันน้อยใจอยู่แล้วค่ะ
แต่ว่าวันนี้ก็อยากให้ทุกคนเข้าใจแล้วก็

โอ้ยบอดาดอกเด้อค่ะ

ชื่อเพลงคืออะไรนะน้ำแตกอีกอันหนึ่งคือสตรีมีคันก็น่าคิดอยู่เนาะ
แต่เขาเพิ่งบวชชีมาไม่ใช่เหรอทำไมผมยาวจัง
มีนวัตกรรมพี่แจ๊กกะลีนแฮพง hairpiece ก็มีสมัยนี้วิกเวิร์กก็มีใส่ได้